เลวลอยผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้หลายประเด็นที่ต้องพูดคุยกันมีประเด็นหนัก
หนักแต่ว่าประเด็นแรกที่อยากจะชวนคุยก็คือ เรื่องของการหลอกแต่งงาน
นี่คุณมิ้น คุณยังไม่รู้เพราะคุณยังไม่เคยแต่ง ค่ะ
เขาเรียกว่าสินสอดของมั่น
โบราณเขาบอกแต่โบราณนี้เขาเป็นลักษณะการคลุมถุงชน
ก็จะพูดง่ายว่าจะต้องมีมัดจำกันก่อนละ

ก็สินสอดของมั่นนี่แยกกันนะครับ

คนเนี่ยไม่เข้าใจคำนี้
สินสอดของมั่นของมั่นเนี่ยคือเขามั่นไว้ เป็นการที่ชายเนี่ยให้หญิง
มั่นหมายไว้ขอมั่นไว้ก่อน

แต่งงานอย่างนี้ก็คือเรียกว่าของมั่น

ของมั่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถเป็นอะไรเนี่ยใช้ได้ทั้งหมด

ทอง เงิน บ้าน สร้อยคอแหวนเพชร
ของต่างเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นของมั่น

เหตุที่ผมพูดเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมฟังสินสอดของมั่น
เพราะว่ามันมีคนเอาเรื่องนี้ไปหากินหลอกลวงเขา
คืออะไรเนี่ยน้องน้ำมนต์หรืออะไรเนี่ย
มีน้องมนต์น้ำหวานน้องพร
หมายความว่าเขาไปหลอกลวงผู้ชายเนี่ยเป็นสิบสิบคนเลยนะ

การแต่งงานก็ล่อลวงไม่ได้ใช้ชื่อจริงหรอกนะ
แล้วก็มีการลักษณะพูดจาที่ดีหวานนะฮะ
เพื่อจะเอาเงินทรัพย์สินของมั่นต่างเหล่านี้นะครับ
แยกออกจากกันกฎหมายแยกออกจากกันนะครับ
สินสอดเป็นทรัพย์สินเช่นกันเอาให้พ่อแม่ของฝ่ายหญิง

ทีนี้ของมั่นต่างเหล่านี้ถ้าไม่จดทะเบียน
เช่นเป็นบ้านเนี่ยหรือเป็นรถยนต์เนี่ยก็ต้องจดทะเบียนโอนให้ผู้หญิงใช่ไหม

ถ้าไม่วันหลังเนี่ยจะมาอ้างไม่ได้เพราะว่าถือว่าการเป็นการให้โดยเสน่หาคือให้ก็ต้องให้วันมั่นนี่แหละจดทะเบียนให้เลย

รถยนต์ไม่จดเหรอบอกให้รถยนต์คุณแต่ไม่จดทะเบียนให้คุณ หรือแม้กับบ้านคอนโดอย่างเงี้ย เอาโฉนดมาวางแต่ไม่ได้จดให้คุณเนี่ย
แล้วถ้าเขาบอกว่ายังไงเราก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่กฎหมายกำหนดก่อน กฎหมายกำหนดอย่างนั้นนะฮะสินสอด ให้ พ่อแม่
ถ้าไม่มีการแต่งงานหมายความว่าในสินสอดให้พ่อแม่ไว้ว่าจะแต่งงานกันนะ แต่ถ้าวันแต่งงานแล้ว เกิดฝ่ายหญิงไม่มา ฝ่ายหญิงเบี้ยว ก็สามารถเรียกสินสอดคืนได้ อืม เออ อืม
ถูกต้องฮะเขาหอบสินสอดไปวันแต่งงานเจ้าสาวหายไปไหนไม่รู้ก็ฟ้องเรียกสินสอดคืนอันนี้ทำได้ในตามกฎหมายเพราะสินสอดเป็นการให้กับพ่อแม่เพื่อแสดงให้เห็นว่าจะมีการมั่นอาจจะมีการแต่งงาน

ใช่ไม่ให้พ่อแม่ก็ให้ผู้ปกครอง ที่ ถูกชอบด้วยกฎหมายอันนี้คือพูดถึงแง่ของกฎหมายก่อนดังนั้นคนเราเนี่ยมักจะพูดกัน สินสอดของมันไอ้ของมั่นสินสอด ความหมายของกฎหมายจริงๆมันเป็นอย่างนั้น อ่าคุณคุณมิ้นเข้าใจทีนี้ปรากฏว่ามันก็มีบุคคลคนหนึ่งแหละครับท่านผู้ชมอืมอืม ทำตัวเป็นผู้หญิงเจ้าเสน่ห์ นะครับทำเป็นผู้หญิงเจ้าเสน่ห์คือพูดง่ายๆว่าพูดจาดี บุคลิกดีน่า เชื่อถือ น่าเชื่อถือ
จะในเฟซบุ๊กคือเดี๋ยวนี้ในเฟซบุ๊กเนี่ยฝรั่งเขาก็ทำมาหากินกันแต่งงานกันแบบนั้นเหมือนกัน อ่า มิ้นอ่านข่าวแบบนี้เยอะมาก
ทีนี้ปรากฏว่าบุคคลผู้หญิงคนนี้ก็ทำตัวเป็นสาวเจ้าเสน่ห์ ไปโปรยเสน่ห์ให้กับชายหนุ่มต่างๆชายหนุ่มต่างๆก็หลงนะครับก็พูดดีบอกว่าเราจะสร้างครอบครัวกันนะ อา
เราอยากให้เธอเป็นหุ้นส่วนชีวิต มีครอบครัวเล็กๆนะขอให้มีความสุขกันตามภาษาเป็นสามีภรรยากัน
คือมันมีนะครับในกฎหมายผมก็ดูเนี่ยเขาบอกว่ามาตราสามสี่สองนี่ไปล่อลวงคนที่มีจิตอ่อนเนี่ย
มีครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับมันมีการมีการที่บอกว่าล่อลวงคนที่ มีจิตอ่อน
ใช้คำว่าจิตอ่อนเลย นี่ไม่ใช้คำนี้เลยครับนะมาตราสามสี่สองซึ่งตำรวจก็ใช้ฮะ
ในกรณีนี้อย่างผู้หญิงคนนี้ยังปลอมตัวใช้ชื่อบุคคลอื่นด้วย
ใช่ นะฮะไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองจริงนะครับใช้ชื่อบุคคลอื่นและก็บอกว่า
แล้วมั่นหมายกันและจะไปจดทะเบียนสมรสกันภายหลัง หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ผู้หญิงเนี่ยก็มาในงาน
เขาบอกว่ามีแต่พ่อแม่ที่มางานแต่งแต่ไม่มีญาติพี่น้องคนอื่นเลย
ครับก็แสดงว่าพ่อแม่นี่รับรู้ว่ามีการหลอกลวงไหม เพราะใช้ชื่อไม่จริง ใช้ชื่อไม่ตรงไม่ตรง
ตำรวจสอบปากคำพ่อแม่บอกไม่รู้ อ่าไม่รู้นะก็คงคงจะพูดกันอย่างนั้นว่าไม่รู้ คืออยากจะให้ท่านผู้ชมก็ดูแล้วกันนะเพราะคนเนี่ย
ดั้งเดิมคนไทยเราเนี่ยก็ยึดถือเอาของฝรั่งไม่มี ฝรั่งบอกว่าไม่ รู้จักสินสอดของมั่น เออ อื
ของมั่นของฝรั่งเนี่ยก็มีอย่างเดียวคือ แหวนถูก ไหมครับแหวนก็จะเป็นแหวนทองเกลี้ยงธรรมดานี่แหละครับก็คืออันนี้แหละคือมั่นแหวน อืม
ส่วนแต่งงานท่านผู้ชมก็คงจะเห็นหนังฝรั่งกันเยอะแล้วแต่งงานในโบสถ์มีการสวม แหวน นะครับแล้วก็ มีบาทหลวง สวม แหวนคือ
อ่าทำพิธี ทำพิธีให้นั่นคือลักษณะการแต่งของฝรั่ง คือฝรั่งมีสองแหวนใช่ไหมคะมั่นมั่นวงหนึ่งแต่งวง
ใช่ครับนะครับทีนี้ไอ้พิธีให้สินสอดของมั่นเนี่ยมันเป็นพิธีของคนทางด้านเอเชียเรา
จีนก็มีครับ อ๋อเพราะว่าคลุมถุงชนเหมือนกัน จีนก็มีมีการคลุมถุงชน
มัดจำกันไว้ก่อนนะเพราะว่าคลุมถุงชนไงไม่ให้ไว้เดี๋ยวเกิดมีเบี้ยวขอ ให้ไว้นะ มั่นกันนะของมั่นเอาไว้ก่อนนะ
ซึ่งเป็นทรัพย์สินต่างๆซึ่งเขากฎหมายเขาก็มีกำหนดไว้นะฮะผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะฮะ ว่าเป็นเป็นตามกฎหมายที่ระบุไว้อันนี้แหละครับเขามีฎีกาเขาเขียนว่าอันสินสอดนั้นตามกฎหมายเป็นทรัพย์สินซึ่งฝ่ายชายให้แก่บิดามารดาเห็นไหมสินสอดนะให้ฝ่ายชายบิดามารดาผู้ปกครองของฝ่ายหญิงเพื่อตอบแทนที่หญิงยอมสมรส และเมื่อมีข้อต

ไปให้กับพ่อแม่ฝ่ายหญิงไว้เป็น ประกัน ลักษณะอย่างนี้ตามธรรมเนียมไทยก็เป็นจารีตประเพณีโดยปฏิบัติแบบนี้ตลอดก็มีคนเนี่ยครับหาช่องว่างแล้วครับ ก็ผู้หญิงคนที่ชื่อน้ำมนต์เนี่ยใช่ไหม อ่าซึ่งเป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดเลยอ่าจังหวัดเลยนะ ก็ปรากฏว่าไปอืมอืมค่ะ เลยค่ะ หลอกผู้ชายได้
เป็นสิบสิบคนก็จะมีความสามารถมากนะครับ อืมเขาบอกบางเดือนแต่งงานสองครั้ง แล้วก็ตั้งแต่ปีห้าแปดถึงหกศูนย์ สองปีเนี่ยแต่งงานมาแล้วสิบครั้ง เออนั่นน่ะสิครับ โอ้โห อย่างนี้เรียกว่าแชร์สินสอดหรือเปล่าเนี่ย เพราะ เดี๋ยวนี้ มันมี เอ้านี่ต้องมีพ่อแม่ด้วย เอาพ่อแม่มา ด้วยเนี่ยเพราะว่าเวลาคุยกันเนี่ยมันคุยคนเดียวไม่ได้หรอก ครับเรื่องพวก นี้สมมุติว่ามันจะน่าเชื่อถือขึ้นเช่นถ้าผู้หญิงบอกว่าเออเดี๋ยวไปคุย แต่ เขาทำคนเดียวไงคุณชูวิทย์ อ๋อเออใช่ เออเออ

คือรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊คใช่ไหมคะกดไลก์กันไปกดไลก์กันมาอือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

คุยกัน โปรยเสน่ห์กัน สุดท้ายสองสัปดาห์ตัดสินใจเป็นแฟนกัน หนึ่ง เดือน ตัดสินใจ แต่งงาน เออเออนั่น น่ะสิครับ นั่นน่ะสิครับนี่สิครับมันมันสั้นเกินไป
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเขาไม่มองเยอะเขาไม่มองไกลอะคุณมิ้น ทีนี้เดี๋ยวคุณ
เดือนหน้าจะแต่งงานกันอีกสองเดือนมันมีข้ออ้างเยอะแยะนี่อยู่กันแล้ว
เพราะว่ามันไม่น่าจะเข้าช่อโกง

แต่จากพฤติการของผู้ต้องหา
ที่เพิ่งรู้จักกับผู้เก่าหาเพียงเดือนเสร็จ
และยังเรียกร้องเอาเงินทรัพย์สินจากผู้กล่าวหา

แสดงเห็นเจตนาของผู้ต้องหาว่าจะไม่ปฏิบัติตามคำมั่นมาตั้งแต่ต้นแล้ว

รณีดังกล่าวจึงถือว่าผู้ต้องหาหลอกลวง
โดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดข้อความจริง
ซึ่งควรบอกให้แจ้งให้ขณะตรวจ
เมื่อเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาได้ไปซึ่งทรัพย์จากผู้กล่าวหา
ก็พูดง่ายว่ามีเจตนาจะหลอกเขาตั้งแต่ต้นแล้วครับ

เพราะถ้าจริงเนี่ยฝ่ายหญิงนี่ได้เปรียบนะ

ของมาก่อนแล้วบอกว่าอนาคตจะแต่งงานด้วย

ยังไม่ดูเลิกดูยาม

ไปดูเลิกแล้วอีกสามเดือนสี่เดือน

แล้วตามกฎหมายเนี่ยของมั่นต้องให้กัน

ก่อนที่จะแต่งงานนะครับ
ถ้ามีการจดทะเบียนก็ต้องจดทะเบียนให้ฝ่ายหญิงเลย

ถ้าไม่จดผ่านไปแล้ว

ไอ้คน หลอก นี่มันเก่งนะ ยากนะ

ผู้หญิงคนนี้ดันไปใช้ชื่อคนอื่น

เพราะว่ากลัวว่าจะใช้ชื่อตัวเองซ้ำเนี่ย

เป็นคนที่มาดูในพิธีมาเป็นพยาน

บางคนโดนหลอกว่าท้องเลยนะคุณชุวิต

ไม่ได้ท้องแต่ต้นเอาเอาไอ้อุณต้าซาวไปหลอก
เขาบอกว่าเหยื่อมาคุยกัน
ภาพที่ได้เป็นภาพเดียวกันเด๊ะ
ก็แสดงว่าเอาอุณต้าหลอกโดยใช้ภาพ
แสดงตัวเป็นบุคคลอื่น

ความผิดฐานช่อกงคือคนนี้ผู้หญิงคนนี้จะโดนข้อหาสามสี่สองก็คือ
แสดงตนเป็นบุคคลอื่นแสดงไหมใช่เพราะใช้ชื่อนะฮะ
อาศัยความเบาปัญญาของผู้โทรหลอกลวงซึ่งเป็นเด็ก
หรืออาศัยความอ่อนแอทางจิตของผู้ถูกหลอกลวง
ปีครับ ห้าปีเลยครับ ห้าปี
จริงสืบประวัติมาคนนี้นี่ประวัติโชคโชนเหมือนกันนะคะ
เคยทำงานกองพัสดุคือเป็นข้าราชการมาก่อน
แล้วก็ไปหลอกคนคือไปหลอกบอกว่าฝากเข้าทำงานได้
เรียกรับหัวละแสนถึงแสนกว่าบาท
โอ้โหเดี๋ยวนี้ แล้วก็โดนจับมาแล้วรอบหนึ่งด้วย

คือโดนจับแล้วสามีอะสามีนะ
อันนี้ไม่รู้สามีที่โดนหลอกแต่งหรือยังด้วยนะคะ
เคลียร์ให้มีการจ่ายเงินคืน
ก็เลยเขาก็เลยถอนแจ้งความแล้วก็ออกจากราชการ
คุณมิ้นอย่างนี้มันก็ มัน ก็หากิน ง่ายนะ นะ ชัดเจนเนาะ เออ
ไปแสดงความรักความห่วงใย
ไปแสดงให้เห็นว่าอยากจะมีครอบครัวนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีหลอกผู้ชายเขานะ
คือมินว่าโลกทุกวันนี้พอมันมีอินเทอร์เน็ต

เกือบทุกคนเลยเจอกันเพราะเพียงแค่ว่ากดไลค์รูปกันก่อน

กันไปคุยกันมา สองอาทิตย์เป็นแฟน แล้วนัดเจอกัน
การมาเจอกันก็พัฒนากันเป็นแฟน

ผมนำเอาเหตุการณ์นี้ซึ่ง
พ่อแม่พ่อแม่ฝ่ายหญิงก็ได้ไป

สมรู้ร่วมคิดไหมคะอย่างนี้ ได้ผู้สนับสนุนครับ
อย่างนี้ถือว่าผู้สนับสนุนส่วนตัวหญิงนั่นคือตัวการ

ส่วนพ่อแม่กลายเป็นผู้สนับสนุนเพราะมาแล้วรู้อยู่แล้ว
ว่ามีเจตนาจะหลอกลวงเขาแต่ต้นไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองจริง
ไม่ได้มั่นหมายจะแต่งงานกันจริง
ลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังแล้วครับ
เพราะว่าลูกชายเราจะไปคบกับใคร
ผู้หญิงอยู่ที่ไหนทำงานยังไงชื่ออะไร

แต่ว่าสังคมเป็นสังคมอินเตอร์เน็ตโซเชียลเนี่ย
มันเลยทำให้คนรู้จักกันง่ายขึ้น
เช่นเดียวกันกับคดีที่ผมกำลังจะกล่าว
เกี่ยวพันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วคุณมิ้น

เรื่องที่จังหวัดพังงานะครับ
ที่สพโคกลอยซึ่งเด็กอายุสิบสี่เนี่ย
ก็บอกว่าถูกลุมโทรมกระทำชำเลาอยู่สี่สิบคน
พูดง่ายว่าหมู่บ้านนี้ก็ไม่ได้หมู่บ้านใหญ่
อยู่ที่ตะกัวตะ
อยู่ที่อำเภอตะกัวทุ่งค่ะที่หมู่บ้านเกาะแร็ด

คือหมู่บ้านเกาะแร็ดเนี่ยเป็นหมู่บ้านประมง
ทำประมงแล้วก็พื้นที่ของหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยใหญ่
คนอาศัยอยู่ก็คงไม่เยอะนะครับ
ก็พูดง่ายอยู่กันแบบชาวชนบทนะครับเล็ก
ก็ปรากฏว่าเด็กอายุสิบสี่เด็กผู้หญิงคนนี้
เป็นลูกติดแม่นะครับหมายความว่าแม่เนี่ยแต่งงานใหม่

อ้างว่าถูกกระทำชำเลาจากคนในหมู่บ้าน
ซึ่งบอกแล้วเนี่ยมีทั้งหมดหกครั้งถึง เจ็ดครั้ง ค่ะ

ใช่เขาบอกว่า ห้าเก้า เนี่ยอายุ สิบสี่ จนถึง หกสิบ อายุ สิบห้า อายุ
ห้า ในปัจจุบันก็อ้างก็บอกว่าถูกกระทำชำเรามาทั้งหมด หก ครั้ง
แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีคนเนี่ยผู้ชายเนี่ยหกเจ็ด จนถึงสิบเอ็ดคน นะครับ
ก็พาไปดูพื้นที่ที่เขาเรียกว่าขนำ
ขนำก็คือกระท่อมซึ่งอยู่ชายหาดบ้างนะฮะ

ก็สารท่านได้ออกหมายจับไว้สามคน

ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันล่ะครับ
ว่าจะเป็นไปได้หรือว่าสี่สิบคน
เพราะชาวบ้านเขาบอกไม่จริง

และการที่มาอ้างแบบนี้
แม่เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมของการไม่สุจริต
เพราะว่ามีคนมีการเรียกร้องเงินทอง
ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้พูดให้ฟังว่าคดีทางเพศเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคดีที่แกล้งกันได้

พูดอยู่พูดอยู่หลายครั้งหลายครั้งด้วยกันนะครับ
มาวันนี้ก็กลับกลายเป็นว่าทางคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มรวมตัวกัน
และเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่จริง
ขนำก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เพิ่งสร้างเอาทีหลังไปชี้ก็จำไม่ได้
ส่วนทางฝ่ายเด็กแล้วก็แม่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
โดยผู้ที่กระทำการสอบสวนเด็กผู้หญิงนะ
เนื่องจากอายุไม่ถึงสิบแปดก็ต้องสอบโดยสหวิชาชีพ
ซึ่งประกอบด้วยอายการ จิตนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์
ก็เลยกลายเป็นสองฝ่ายอืมนะฮะเรื่องนี้เนี่ยมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่า
ผมเล่าให้ฟังเนื่องจากว่ามันเป็นคดีทางเพศ
และเป็นคดีที่ใช้เวลาคือคดีทางเพศทั้งหมด
ต้องใช้หลักของนิติวิทยาศาสตร์ด้วยเช่น ผล อืมผล ตรวจ
ผลการตรวจ ร่างกายนะครับอวัยวะเพศการตรวจของแพทย์นะครับ
ประกอบทั้งหลายหลายอย่างแต่เนื่องจากเหตุการณ์ผ่านมา
นานแล้ว ใช่ค่ะ ปีนึงแล้ว ผ่านมาปีนึงมันก็จะมีปัญหาให้เห็นว่า
คนที่ทำผิดจริงหรือไม่จริงเนี่ย เมื่อเวลาผ่านมาปีหนึ่ง อืม
ก็สามารถอย่างที่จะพูดได้แล้วครับบอกว่าไม่ได้กระทำ
อันนี้คือขนำที่ที่เขาอ้างว่าเป็นที่เกิดเหตุป่ะคะ ในภาพอ่าไม่ใช่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมผมไม่ได้ดูภาพกว้าง
ก็คงจะใช่ ขนำนี่มันก็ใหญ่สิ สามสี่คน คือตอนนี้มันเป็นกระแส เออดูใหญ่ เออตอนแรกคือค
คนที่เป็นเจ้าของเขาบอกว่าขนำของเขาสร้างเสร็จพฤษภาคมปีหกศูนย์
ซึ่งคำให้การของเด็กเนี่ยคือพฤษภาคมปี ห้าเก้า ถึงพฤศจิกายนปีหก เอ่อ ปี

เขาบอกขนำเขาเข้าไปสามสี่คนก็ใกล้จะพังแล้ว
ในวันที่เด็กให้การบอกว่า สิบเอ็ด คนที่ขนำนี้
ใช่ค่ะ มันเลยเป็นกระแสโต้กลับกันอยู่หลังจากที่กระแสแรงจากทางฝั่งเด็กกับแม่ สิบเอ็ดคนนะครับ
ตอนนี้เป็นกระแสฝั่งชาวบ้านว่าที่พูดมาไม่จริงที่พูดมาเป็นเรื่องโกหก
หรือว่าคนที่เด็กอ้างว่าถูกร่วมกระทำชำราวด้วยกัน
เขาก็ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่จริงเขาไม่ได้โดน

ไม่ใช่คนที่กระทำเนี่ยลุง อ๋อ
เจ็ดสิบ บอกอายุเจ็ดสิบแล้วทำไม่ไหว ใช่
แต่ว่าแต่ความจากประสบการณ์ผมเจ็ดสิบยังมีอยู่นะ
คุณชุวิตเคยเจอในคุกไหมคะ โอ้ยเจอเลยครับเยอะเลยครับ
สุดอายุเท่าไหร่คุณชุวิต เจ็ดสิบกว่าครับ

กว่านี่หมายความว่าเป็นอดีตเจ้าวาดด้วยนะ
แต่ก็บอกโดนแกล้งคือพูดให้ผมฟังนะคือผมไม่รู้
อันนี้เขาเล่าให้ฟังเขาบอกเขาโดนแกล้ง
คือคดีทางเพศนั้นก็เป็นคดีที่
บางครั้งเนี่ยเวลาพอห่างกันแล้วท่านผู้ชมครับ

สภาพร่างกายหรือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
พอเวลามันนานไปเนี่ยก็อาจจะ

อีกคดีหนึ่งซึ่งเกี่ยวพันกันนะครับ
อันนั้นก็ยังเหลือหลักฐานนะครับ
มีร่องรอยคือมีถุงยางอนามัยใช้แล้วสองอัน

แล้วทำไมแรกนี่ถึงกลายเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตาย
ทางครอบครัวผู้ตายบอกว่าตำรวจสรุปสำนวนมาแค่ฆ่าตัวตาย
ทั้งที่เขาเห็นร่องรอยฟกช้ำไหลเป็นจ้ำท้ายทอยเหมือนมีของแข็งกระแท
จนพ่อแม่มาร้องเนี่ยแหละค่ะถึงได้มีการกลับมาดูกันใหม่ว่า
ตกลงเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำเพราะว่าตอนแรกสรุปไปแล้วว่าเป็นฆ่าตัวตาย
ถ้าเขาไม่ร้องนี่กลายเป็นฆ่าตัวตาย และสรุปแล้วก็สารออกหมายจับ
ทั้งสี่คนนี้ก็เป็นลูกคนในพื้นที่ นะครับ ใช่ค่ะ
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ อืมพ่อของผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ อ่า
ก็บอกไม่ได้ทำ คือไปตายเอาที่บ้านผู้ต้องหาด้วย
บ้านแฟนเขาบอกว่าบ้านแฟนที่เพิ่งจะรู้จักคบหากันไม่นาน
คือท่านผู้ชมครับเพื่อให้เข้าใจนะฮะ
คือทั้งผู้ชายเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะหนึ่ง
ในสี่นั้นเป็นแฟนกับผู้หญิงที่เสียชีวิต ซึ่งชื่อน้องบุ๋มเป็น เป็นพนักงานเสิร์ฟ ใช่ค่ะอืม
ในร้านอาหารหนึ่งนะครับก็พูดง่ายว่าไปกินถูกชักชวน
ไปกินหมูอะไรหมูกระทะ ที่บ้าน
เสร็จแล้วคืนนั้นปรากฏว่าน้องบุ๋มเนี่ยไปฆ่าตัวตายที่ชั้นบน
ใช่ค่ะคือใช้สายชาร์จโทรศัพท์ผูกคอตัวเองกับลูกบิดประตู

ครับมีคือคนฆ่าตัวตายเนี่ยคุณมินครับมันต้องมีลักษณะซะหน่อยนะ
ไม่ใช่จู่นึกอยากจะฆ่าตัวตายก็ไปกินหมูกระทะเสร็จขึ้นไปข้างบนผูกคอตาย

คือถ้าใช่จากปากคำที่เพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
เพราะว่าเพื่อนสนิทนะอันนี้คบมาแปดปีเขาบอกว่า
คืนนั้นเนี่ยน้องบุ๋มวีดีโอคุยกับเขาบอกว่า
คือยังดูสนุกสนานดูร่าเริงเฮฮาแล้วก็ยังให้คุยกับเพื่อนชายสี่คนอยู่เลย
ที่เพื่อนบอกว่าเพื่อนก็ยังไม่รู้จักแต่ก็คือเหมือนให้คุยว่า
มากินหมูกระทะกันแบบนั้นแบบนี้ดูไม่เหมือนคนอยากฆ่าตัวตาย
นั่นน่ะสิเพราะว่าการฆ่าตัวตายนี่มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องมีความกดดัน
ไม่ใช่จู่นึกอยากจะฆ่าก็กินหมูกระทะแล้วขึ้นไปฆ่านะครับเดี๋ยวลองมาติดตามกันต่อครับเรื่องนี้

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมสำหรับคดี ตายปริศนาของพนักงานเสิร์ฟจังหวัดสระบุรีน้องบุ๋มเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดก็คือสารออกหมายจับแล้วสี่คนตอนนี้ถูกฝากขังด้วย
ครับคุณคุณมินครับ คดีทางเพศเนี่ย ที่สำคัญที่สุดเลยนะเท่าที่ผมมีประสบการณ์เนี่ย
เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เวลาครับเวลาใช่ไหมคะ
สังเกตได้เลยครับคดีที่พังงา เหตุเกิดเมื่อปีที่ผ่านมาแล้ว
ดังนั้นการที่บุคคลที่เกี่ยวข้องจะปฏิเสธว่าไม่จริงผมไม่ได้ทำโอกาสหลุดนี่เยอะครับ
คดีที่สระบุรีที่ไปน้องบุ๋มที่ฆ่าตัวตายเหตุเกิดเมื่อเดือนที่แล้วนะ
ขนาดเดือนที่แล้วเขาแรกเขาจะสรุปมาเป็นฆ่าตัว ตาย ฆ่าตัว ตาย
ถามว่าเวลาเนี่ยสำคัญแค่ไหนถ้าเกิดเรื่องเนี่ย
มีคดีเกี่ยวกับทางเพศลูกไป ตกหลุมไปถูกรุมโทรมอะไรต่าง
ต้องรีบตรวจครับหาพยานหลักฐานตรวจดีเอ็นเอตรวจสิ่งที่เป็นหลักฐานที่ทิ้งไว้ต่างๆนะครับ
แม้กระทั่งร่องรอยการถูกกระทำชำเลาถูกข่มขืนถูกรุมโทรม
สิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ให้เห็น
เพราะไม่งั้นคุณมิ้นครับผ่านไปปีนึงเนี่ยโอกาสหลุดเยอะนะครับ
เฉพาะคดีที่ที่ สระบุรีเนี่ยนะ คุณมิ้นทราบไหมครับอย่างนี้มันดับเบิ้ลประหารนะ

ว่าลุมโทรมเนี่ยคือการกระทำของคนเนี่ยตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ผู้ชายทั้งสองคนขึ้นไปเขาเรียกว่ารุมโทรมถ้าคนเดียวเขาเรียกข่มขืน
ทีนี้รุมโทรมเนี่ย ถ้าเกิดเขาตายเนี่ย ก็ต้องประหารชีวิต

ถ้ารุมโทรมธรรมดานี่ก็ยี่สิบปีแล้วถ้าเขาบาดเจ็บสาหัสจนถึงเสียชีวิตเนี่ย
ถึงขนาดประหารชีวิตส่วนไปฆ่าคนตายเนี่ย ก็โดนประหารชีวิตอีก ก็อีก
เพราะฉะนั้นโทษเนี่ยมันหนักมากครับจำเลยไม่รับแน่นอน
ผมยืนยันว่าอย่างนี้แหละครับถ้าคนเนี่ยเพราะโอกาสสู้ดีกว่า
เพราะถ้ารับเนี่ยตลอดชีวิตอยู่ดีคือประหารถ้ารับก็เหลือตลอดชีวิต
ดังนั้นต้องเลือกสู้ ดังนั้นผมพูดให้ลักษณะที่ว่าทั้งสี่คนนี้
ก็คงไม่รับก็คงต้องสู้ต่อนะครับเพราะสู้ก็ยืนยันว่ามันเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ
แล้วก็ไปให้ศาลไปพิสูจน์เอาหลักฐานพยานอันไหนอ่อน
อันไหนที่พอสู้ได้แล้วก็ไปสู้กันในศาล
แต่ตำรวจเขาบอกว่าหลักฐานก็ถือว่าค่อนข้างแน่นอยู่เหมือนกัน
แน่นแล้วก็เที่ยวก่อนบอกฆ่าตัวตายตอนนี้กลับมาแน่นแล้ว
ก็นี่ไงสิครับนี่มันเหมือนกับเรื่องอะไรนะคุณมิ้นทัวร์ศูนย์เหรียญไง

ศูนย์เหรียญเหมือนกันไหมล่ะแรกบอกโอ้โหแน่นอนทำอย่างนี้
เศรษฐกิจเสียหายประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยว
คือทัวร์ศูนย์เหรียญนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ
วัตถุศูนย์เหรียญหมายความว่าเขาจ่ายเนี่ยเงินเนี่ยค่ามา
อย่างคนจีนเนี่ยมาประเทศไทยเนี่ยจ่ายในราคาถูกพอมาถึงแล้วเนี่ย
บริการต่างจะไม่ว่ารถที่มารับก็ไม่คิดตังค์
เหตุที่ไม่คิดตังค์ก็เพราะว่าเขาเอารถรับทัวร์จีนต่างเหล่านี้
ไปจุดในบริเวณที่เขาต้องการเช่นไปในร้านค้าที่เขามีการขายของ
ตกลงกันแล้ว ร้านค้าต่างเหล่านี้เนี่ยก็จะตกลงกับรถทัวร์
เอารถทัวร์ไปรับฟรีเลย แล้วก็ต้องมาที่นี่
รับใช้ฟรีเลยแต่ว่าให้มาตามจุดต่างเหล่านี้
พามาซื้อของที่นี่ร้านนี้ร้านนั้น
ร้านนี้ก็อาจจะบวกเพราะว่าขายนักท่องเที่ยว

มาเที่ยวสามวันห้าวันก็กลับแล้ว

ท่านผู้ชมไปเที่ยวต่างประเทศอย่างนั้นไหมเวลาน้อย
จะไปซื้อที่ไหนเดี๋ยวไม่รู้จะเจอหรือเปล่า

คือวิถีการทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย

ทางรัฐบาลเขาก็บอกขอทัวร์มีคุณภาพหน่อยได้ไหม

ก็คือต้องใช้จ่ายใช้จ่ายเงินให้เยอะ
ไม่ใช่มาถึงแล้วไม่ใช้จ่ายเลย
แต่นี่เขาก็ซื้อของเยอะนะ ก็ซื้อของอันนี้ถือว่าตอนมาเนี่ย
ไม่มีคุณภาพ เพราะว่า ซื้อทัวร์มาถูกส่วนหนึ่งแล้วก็รถเนี่ยไม่ได้ใช้จริง หมายความว่าไม่ได้ ซื้อทัวร์มาถูกเนี่ยเหรอคะ
คิดตังค์ เออ ก็คือมันศูนย์ ศูนย์ไงมารับคุณไปแล้วก็มาตรงร้านค้า อ๋ออ๋ออ๋อ คือมันไม่ได้มีการกระจายรายจ่าย
เหล่านี้ และไอ้ ทัวร์ของรถทัวร์ ที่ตกลงกันไว้แล้วด้วย

แล้วก็ไปตั้งข้อหาเขาเนี่ยว่าอังหยี่ซ่องโจรเนี่ย

เยอะจัง เยอะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่

เอาเขาไปขังคุกขังตารางประกันตัวไม่ได้เนี่ย

จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะ

รัฐบาลถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเพราะประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยว
แต่ยกฟ้องไปแล้วนะ ก็ปรากฏว่าศาลชั้นต้นเนี่ย
ยกฟ้องเขาก็จะอุทธรณ์แล้วครับตำรวจ

นะครับตำรวจนะฮะพลตำรวจเอกกับพลตำรวจตรี

ตั้งกองบัญชาการขึ้นใหม่คุณมิ้นทราบไหม

แต่ก่อนเป็นแค่กองบังคับการนะครับ
คือเล็กกว่าตอนนี้เป็นกองบัญชาการแล้ว

แสดงว่าต้องมีอะไรมีผู้บัญชาการ

แสดงว่าต้องมีพลโทมาอีกคนแล้วล่ะ

ถูกไหมกองบัญชาการภาคหนึ่งภาคสองภาคสามใช่ครับ

เพราะถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่

จากเดิมเป็นข้อกองบังคับการซึ่งเล็กกว่า

คุณวิทย์ลองคิดดูต่อตามผมนะครับ

คือการทำให้มีหน่วยงานใหญ่ขึ้นเนี่ย

เงินครับงบประมาณไงล่ะครับ

ไม่มีงบประมาณจะไปทำอะไรได้
ถูกไหมครับมีคนคนก็ต้องกินข้าว
ตำรวจมามีกองบัญชาการใหญ่ขึ้น

ต้องมีสถานที่ต้องขยาย

แสดงงบประมาณที่จะต้องเพิ่มให้กับตำรวจเนี่ย
ต้องส่งไปที่กองบัญชาการ ท่องเที่ยว

ยศพลโทอย่างต่ำนะครับ

ก็พลตรีพลตำรวจตรี

เขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าตำรวจนี่

พลตำรวจตรีสุรเชษ

มาแรงคือถ้าเกิดทำงานเนี่ย

ไม่มีทางที่เราจะไปบอกตำรวจทำงาน

หยุดทำงาน เออหยุดทำงานอย่างนี้มันไม่ได้

ทีนี้ใครเนี่ยถ้าตำรวจแข่งกันทำงาน

แล้วนี่เขาแข่งกันทำงานไหมคะตอนนี้
สิเป็นปัญหาที่ว่าจะแข่งกันทำงานหรือเปล่า
เพราะว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย

นะฮะไม่เห็นช่องทางว่าเป็นตัว

อยู่ว่าไปย้ายใครอะคนที่ทำสำนวนอะ ย้ายไป กี่วัน เออ นะ ก็ย้ายไปสามวัน ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ ผู้กำกับสถานีพญาไท ค่ะ สามวันคุณชูวิทย์ ย้ายทำไม อะ คือ เดี๋ยวนะเซ็น คำสั่งย้ายเนี่ยเดี๋ยวนะ คดียกฟ้องยี่สิบห้าสิงหาย้ายสั่งย้ายวันที่สองกันยา วันนี้ห้ากันยาใช่ไหมคะ ย้ายกลับบอกว่าปฏิบัติ

ก็ประเทศไทยเรามักจะเป็นอย่างนี้
มีการย้ายไปชั่วครั้งชั่วคราว
ผู้ใหญ่ใช่ไหมอ่าต้องไปบอกว่าผมไม่ได้ทำผิดใช่ไหมอ่า
เขาก็ย้ายกลับมา ประเทศไทยเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ฮะ
ส่วนไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยถามว่าสำคัญไหมในความเห็นของผมนะครับ
ในฐานะที่ผมก็อยู่ในวงการธุรกิจนะครับแล้วก็อยู่ในเอ่อเอ่อ
การค้าขายโดยตลอดผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
ปกติเหรอคะ แต่รัฐบาลเขาบอกมันสร้างความเสียหายนะ ปกติครับใน
คือคือคุณมิ้นครับประเทศไทยเนี่ยในกรุงเทพเองเนี่ย
เฉพาะกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ มีโรงแรมกี่โรงคุณมิ้นทราบไหมครับ
รู้ว่าเยอะค่ะ เอาไปว่ากดลงไปในไอ้เว็บไซต์ที่รับจองโรงแรมเนี่ยนะฮะ
ในกรุงเทพมี หนึ่งพันห้าร้อย โรงครับ หมายความว่า ในเว็บไซต์เท่านั้นนะครับหนึ่งพันห้าร้อย
ที่ยังไม่มีเว็บไซต์ก็ต้องมีเยอะกว่านั้น คือ พันห้า ร้อย โรงเล็กๆน้อยๆ นะคุณ
กดไปพัทยามีอีกกี่โรงครับ มีอีกพันห้าร้อยโรงที่ภูเก็ตกดไปอีกมีกี่โรงครับ
พันห้าร้อยโรง ก็แสดงว่าปริมาณของโรงแรมเนี่ยมันมหาศาลจริงๆ
นั่นหมายความว่า supply เนี่ยของโรงแรมเนี่ยมันเยอะมาก เมื่อมันเยอะมากแล้วเนี่ย
คนมาท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเอาคุณภาพดีปริมาณมันก็ น้อยไม่ถึงหรอกครับ น้อย
เพราะนักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะคุณภาพดีเขาจะมาจ้องแต่ประเทศไทยแล้วครับ
ดังนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องของ supply กับ demand ถ้าเกิดเราทำให้ supply เนี่ยเหมาะสมกับ demand
คือความต้องการของนักท่องเที่ยวกับสถานที่พักที่อาศัยเนี่ยมันใกล้เคียงกัน
หรือว่าถ้าอยากได้คุณภาพดีนะครับฮ่องกงคุณมิ้นทราบไหมครับว่าโรงแรมที่ฮ่องกงมีกี่โรง
กี่โรงแรมคะ เพราะเขาเล็กหรือเปล่า? สามร้อยกว่าโรงครับ
ก็นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเขาอาจจะดีกว่าเรา
เพราะเราใหญ่เราใหญ่เราจะเอาคุณภาพดีด้วย
คนเขาบอกว่าจะเอาทั้งดีเอาทั้งถูก คือจะเอา perfect ไปหมด
มันทำไม่ได้เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์
ซึ่งบางครั้งเนี่ย ผู้ที่คิดผู้ที่เห็นว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย
มันเสียหายเนี่ยแต่ในความคิดของผมเนี่ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วประเทศอื่นก็ทำกันนะครับ

สมมุติว่าแต่ละที่มันมีการตกลงกันเอาไว้แล้วถูกไหมคะว่า
รถทัวร์ต้องมาที่ซื้อของร้านนี้ ร้านนั้นร้านโน้นเท่านั้น ใช่ครับ
แบบนี้รายได้มันจะกระจายไปทั่วเหรอคะหมายถึงว่ากระจายทั่วถึงเหรอคะ
คือเราคิดอย่างนั้นก็ต้องไปบอกเขาบอกว่า

คือทุกคนมันใช้คนไทยทั้งนั้นแหละครับมันต้องมีคนไทย
คนงานไทยก็ต้องไปทำงานก็ต้องคิดว่า
รายได้ส่วนนี้มันก็ต้องกระจายไปสู่เท็กซี่
ไปสู่ร้านค้านะครับไปสู่ร้านอาหาร
จะไปคิดว่าแม่เป็นตัวศูนย์เหรียญแล้ว
ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำมันนะครับเอาแต่ดีมา
ไอ้ที่ไม่ดีก็จับให้หมด
เรื่องธุรกิจมันลำบากนะครับท่านผู้ชมครับ

เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะน่าจะคิดถึงคือถ้าจำกันได้เนี่ย
รัฐบาลเขาประกาศออกมาเกือบจะเป็นนโยบายแบบ
ระดับชาติเลยสำหรับการที่จะกำจัดทัวร์ศูนย์เหรียญ

ไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์มาแต่ก็ได้ฟังอีกหนึ่งมุม
เพราะว่าในแง่ของเรื่องของการใช้จ่าย

แต่ละเรื่องที่เราตีแสกหน้ากันไปเราตามนะคะเราไม่หยุดตาม
เพราะฉะนั้นติดตามกันต่อด้วยพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ครับ